ที่ชนบุรีก็เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเพลิงไหม้
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงยี่สิบหกศพ
คือหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แน่นอนนะฮะ
ถึงแม้มันเพลิงไหม้ไปแล้วก็ตาม
แต่ล่าสุดเนี่ยมันมีผับชื่อใหม่

แล้วถ้าเกิดว่าเอาผับอันใหม่ชื่อใหม่ไปตั้งอยู่ตรงนั้น

เพราะว่ามันมีคำสั่งปิดอยู่ห้าปีคุณผู้ชมครับนะฮะเรื่องนี้แล้วคนที่เปิดก็เห็นว่าเป็นเจ้าของ Mountain Bee นะครับอ้าว
ตอนสี่ทุ่มที่ผ่านมาพลตำรวจตรีนันทวุฒิสุวรรณละอองนะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองแล้วก็ฝ่ายปกครองของสัตหีบเข้าไปตรวจสอบ
เปิดให้บริการวันแรกเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนครับ
ที่เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเพลิงไหม้ตั้งแต่วันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
คือพูดกันง่ายก็คืออันเดิมร้านเดิมแต่เปลี่ยนชื่อใหม่
ถูกต้องนะฮะโอ้โหเหตุการณ์นั้นเราจำได้ไม่มีวันลืมอยู่แล้วนะฮะ
มีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บจำนวนมากเลย
มีการจำหน่ายสุรากับร้านอาหารกึ่งผับแล้วว่างั้นเถอะนะ
เบื้องต้นก็เลยอะเจ้าของร้านไปคุยที่สพพลูตาหลวงกันหน่อยสิ
ไหนขอดูเอกสารนี้มีการอนุญาตยังไงโฉนดที่ดินเนี่ยนะฮะถ้าตรวจสอบแล้วว่าโฉนดอันนี้
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นท่านผู้ว่าชนบุรีเองก็สั่งปิด

ร้านใหม่นี้นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมยอมรับ
เขาบอกว่าที่ผ่านมายอมรับผิดและพร้อมจะชดใช้ในสิ่งที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลย
ตอนนี้ผมจำเป็นต้องทำมาหากิน
อย่าบีบผมเลยและขอโอกาสให้เจ้าของกิจการใหม่ได้ทำมาหากิน
เจ้าของร้านใหม่เป็นอีกคนนึงนะ
เป็นคนอื่นมาทำมาหากินในที่ตรงนี้
แต่เหมือนว่าทางด้านของคุณบีเองก็ต้องรับผิดชอบในพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม
เป็นที่ของเขาอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ขอโอกาสให้เจ้าของใหม่นะฮะเจ้าของกิจการใหม่เนี่ยทำมาหากินอย่าโจมตีร้าน
เพราะร้านและพนักงานไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ให้โอกาสพนักงานทุกคนได้มีงานทำให้พวกเขาได้มีรายได้

ส่วนตัวผมก็จะพยายามดิ้นรนหาเงินมาชดใช้และเยียวยาต่อไป
ถึงจะไม่ได้มากตามที่ทุกคนขอ
แต่ผมก็จะพยายามครับนะที่ด่าว่าผมเร็วเนี่ย

เขาสำนึกผิดแล้วก็ยอมรับผิดเองนะครับ
เดี๋ยวคงต้องตรวจสอบนะคุณผู้ชมว่า ค่ะ
ถ้าเกิดว่าตั้งก็อย่างที่บอกว่ามันผิดกฎหมาย
เพราะว่าในตรงนั้นแปลงนั้นเนี่ยเขาห้ามทำผับทำบาร์อะไร

ก็ต้องรอดูใบอนุญาตด้วยเพราะว่าจดทะเบียนเป็นร้านอาหารถูกไหม
แล้วก็ต้องดูใบอนุญาตโครงสร้างอาคารต่างอีกด้วย

ร้านใหม่มันสามารถกลับไปเปิดในที่ดินตรงนั้นได้หรือไม่อย่างไร

ก่อนหน้านี้ก่อนที่หลังจากเกิดเหตุมาได้สักระยะหนึ่ง
คือตัวเจ้าของเองจริงเขามีการประกาศขายด้วยนะ

เออนะคะก็ไม่รู้ว่าไอ้ส่วนที่เขาขาย
ขายไปทางที่ดินหรือว่าขายยังไง

เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบค่ะเรื่องนี้นะคะ